นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดงาน
ยี่สิบสอง พฤษภาคม งานนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการประชาสัม
พันธ์เผยแพร่ชื่อเสียงของผลไม้ที่มีคุณภาพของจังหวัดตราด อีกทั้งเป็น
ส่งเสริมด้านการตลาดให้กับเกษตรกรชาวสวนผลไม้ ผู้ผลิตสินค้าชุมชน
ตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ในงานนี้มีกิจกรรมหลากหลายทั้งการ
ประกวดผลไม้ การจัดบุฟเฟ่ผลไม้ให้กินฟรีทุกวันของการจัดงานในช่วงเวลา
นาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาและ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาซึ่งได้รับความสนใจจาก
ประชาชนจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมตอบคำถามด้านปศุสัตว์ แข่งขันตำส้มตำ
ผลไม้ลีลา ปั่นจักรยานแรลลี่ท่องเที่ยวสวนเกษตร การประกวดสุนัขพันธุ์ไทยหลังอาน โดยเฉพาะการประกอบอาหาร รวมพลคนตำน้ำพริกระกำเปรี้ยวที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก